สำหรับพี่เจี๊ยบโสพินภาค่ะจากเบื้องหน้าสู่เบื้องหลัง
เพราะว่าตอนนี้มาเป็นผู้จัดละครและที่แน่นอนนะคะตอนนี้เป็นผู้จัดด้วย
ไม่รู้เพื่อความประหยัดหรือว่าบทมันลงตัวค่ะขอเล่นละครตัวเองไปด้วยเลยแล้วกันนะคะ
เพราะว่าขอรับบทเป็นคุณแม่ของน้องพิมพิมประพานางเอกละครของตัวเองนี่แหละค่ะ
หลายคนก็แอบแซวว่าเออคู่นี้ดูไปดูมาก็เหมือนจะเป็นแม่ลูกกันจริงเลยนะคะ

เจี๊ยบบอกเลยว่าต้องมีการปรับวิธีคิดใหม่อย่างการไปถ่ายทำละครต่างประเทศเนี่ย
ไปยาวเลยไม่ต้องคิดเลยนะคะส่วนเหตุผลที่แฟนแฟนเขาติงมาว่าค่ายพี่เจี๊ยบเนี่ย
โอ้โหยิ่งกว่าดองละครอีกทำละครแต่ละเรื่องนะคะใช้เวลานานมาก
เจ้าตัวจะว่ายังไงพิถีพิถันอะไรขนาดไหนไปฟังค่ะ

เจี๊ยบถ่ายก่อนตุลาพฤศจิกา
โชคดีเพราะตอนแรกเราจะมาถ่ายปีนี้
มาทำละครก็อย่างอย่างมีแฟนละครก็ถามว่าทำไมแบบเจี๊ยบทำละครได้นานแบบ
ปีสองปีจะทำสักเรื่องอะไรอย่างนี้ค่ะก็พยายามจะทำมากขึ้นในปีนี้
ยังสวยเนาะเป็นคุณแม่ที่แบบสวยปิ๊งมากนะคะ
ดูคุณแม่ในเรื่องไปแล้วมาดูคุณลูกในเรื่องค่ะ
น้องพิมพิมประพานั่นเองนะคะก็ล่าสุดนะคะก็กลับมากับละคร
ซึ่งพี่เจี๊ยบโสพินภาเนี่ยเป็นผู้จัดนะคะแต่ต้องกระซิบถามนิดนึงค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะโบเมลดานะคะเพื่อนซีสมัยที่นางเป็นอยู่กามิกาเซ่ด้วยกันน่ะ
โบเมลดาเขาชิ่งวิกหมอชิดไปแล้วนะคะก็เลยต้องถามนะคะให้มั่นใจนิดนึงนะคะว่า
พิมพิมประภาเนี่ยยังอยู่วิกหมอชิดหรือเปล่านะคะไปฟังคำตอบเลยค่ะ
ตอนนี้ยังมีค่ะยังมีสัญญาอยู่ค่ะ

ไม่แน่ใจนะต้องถามผู้จัดการนะคะว่าระยะเวลายังไง
แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้แบบคิดหรือตัดสินใจอะไรเพราะตอนนี้พิมว่าแฮปปี้กับการถ่ายมาก
ปิดผมไปแล้วก็ถ่ายเงาบุญอยู่ล่าสุด
สรุปก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะส่วนเรื่องหัวใจค่ะ
กับพี่ชายที่แสนดีคุณช้อนจินดาโชธ
คือเขาเคยเล่นละครด้วยกันแล้วก็มีข่าวกุ๊กกิ๊กตอนนั้นคุณผู้ชมนะคะ
จะมีโอกาสหรือไม่นะคะสาวพิมเคลียร์ด่วนเลยค่ะ
อะไรนะคะกับพี่ชอตนะคะกับพี่ชอตนะคะ

เพราะว่าพี่ช้อนโสดอยู่ตอนนี้
ก็จริงแต่หลังจากผมเอ้ยไม่ใช่ผม
หลังจากลูกไม้ก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกันไม่ได้เจอไม่ได้ติดต่ออะไรกันเลยค่ะ
แต่ว่าก็มีติดตามในไอจีนี่แหละค่ะดูสตอรี่อะไรอย่างนี้

ไม่มีเลยพิมว่าตอนนี้พิมบ้างานมาก
ใช่ค่ะก็โสดไปก่อนแล้วกันนะคะช่วงนี้